สวัสดีครับทุกคน
มาดู

พี่เดี๋ยวตรวจตรวจ อ๋อ ไม่ไม่
ไม่ไม่พี่อย่าอย่าอย่ามาหาเรื่องผมแบบนั้น

หนูได้คลิปมา หนูก็ไป
ยายามที่จะดูให้

มูลอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่

ดีก่อน ก็ สอบถามข้อ

อะไรอย่างเงี้ย เหมือนพอหลัง

เออไปก็ป้อบอก

ตรวจเลย อืม พ่อก็มั่นใจเพราะ ใช่

เสพติดในร่างกาย รอได้แหละ

ที่มีความคืบหน้าก็คือว่าทางพี่ชายแล้วก็ญาติเนี่ยมาร้องว่า
ผู้ที่ถูกกล่าวหาเรื่องยาเสพติด เข้าไปอยู่ในเรือนจำ
สภาพที่ญาติเขาเป็นห่วงว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

แล้วก็พอดีกันกับในช่วงไม่กี่วันมานี้นะคะ
ที่มีคดีนี้ขึ้นมาก็คือเรื่องของยาเสพติดเช่นเดียวกัน
คือพาดหัวข่าวเนี่ยคือคนที่ที่ถูกกล่าวหาว่ามียาเสพติดไว้ในครอบครองเนี่ยสู้นะคะ
สู้ว่าเขาไม่ได้มียาเสพติดไว้ในครอบครอง
ที่พบอยู่ในรถที่เขาใช้ทำมาหากินที่ว่านี้เนี่ย

พาดหัวข่าวก็เลยเข้าลักษณะที่ว่าเอ๊สงสัยว่ามีการยัดยาประชาชนหรือไม่
ทีนี้ ก็ว่ากันตามตรงเลยนะคะคือครอบครัวก็ไม่ได้ร่ำได้รวยอะไรนะคะแต่ว่าก็
สพสามร้อยยอดโรงพักในพื้นที่ที่มีการตั้งด่านตรวจยาเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่าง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
ความยุติธรรมนะคะก็ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ไปที่กระทรวงยุติธรรมนั่นแหละค่ะ
หลังจากที่วันนี้ไปมาเสร็จแล้วเราก็เลยเชิญมาคุยกัน
พร้อมกับทนายวรกรพงธนากุลนะคะ
แล้วก็อีกสองท่านคุณโสพลวงสวัสดิ์และคุณผ่องพันธ์
บัวคลี่ใบสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
แหมดิฉันอะพูดกันตรงไปตรงมาไม่กล้าจะบอกว่าข่าวตำรวจยัดยายังพูดอย่างนี้ไม่ได้อ่าคือทางตำรวจก็เชื่อว่าปฏิบัติหน้าที่แบบตรงไปตรงมาตามขั้นตอนแล้วพบยาเสพติดอะทางเราก็บอกว่าเรามั่นใจเราไม่ได้เกี่ยวข้องและยาไม่ใช่ของเรา ไม่น่าจะเป็นการทำงานแบบตรงไปตรงมาที่เจอยาในรถอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ส่วนหนึ่งคือรอผลสอบนะคะทั้งเรื่องของยาเสพติดด้วยนอกเหนือจากให้ตรวจปัสสาวะ

สัปดาห์เมื่อกี้เขาบอกว่าสองสัปดาห์

ถ้านะคะ เดี๋ยวครับเพราะว่า ผมของผมเส้นผมของผมเนี่ยมันสั้นใช่ไหม

ถ้าหากว่าถ้าหากว่าผมยาวกว่านี้ก็มันจะสามารถที่ว่าย้อนเขาย้อนหลังไปได้หกเดือน
แต่ถ้าหากว่าเป็นเส้นผมสั้นของผมแบบนี้ก็ประมาณสักเดือนเดือนเสร็จ

ที่ย้อนหลังที่จะเห็นยา
ค่ะ ติดอะ ค่ะทีนี้สิบห้าวันผลออกค่ะนะคะสมมุตินะคะ
สมมุติว่าผลออกมาเผอิญเจอเออสมมุติสมมุติก่อน
ครับเพราะเอิญจะมีผลอะไรกับคดีที่เกิดไหมคะ

คดีที่เกิดมันก็ตามคลิปภาพใช่ไหม
แล้ววันที่ตรวจมันก็ไม่มีไม่มีการเสพ ใช่ไหม อืม
ก็ถามว่าโอเค ในในผลตรวจน่ะ มันย้อนหลังไปสิบกว่าวันนะ

ถามว่ามันจะไปเกี่ยวอะไรก็ตรงนี้

อาจจะว่าโอเคคุณก็เคยเสพมาใช่ไหม
แต่ว่ามันจะเกี่ยวกับคดีนี้ไหมไม่เกี่ยว
เพราะคดีนี้ขณะเกิดมันไม่มี
แล้วก็คดีนี้ในขณะเกิดคุณมีการตรวจค้นกันคนที่หนึ่งคนที่สองอะไรเนี่ย

แล้วคุณอยู่ดีคุณก็กำมืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อ่าเข้าใจ
คำถามก็คือว่าถ้าเขาตรวจย้อนหลัง
ด้วยเส้นผมของคุณโสพลที่สั้นขนาดนี้นะคะ
อาจจะตรวจย้อนหลังได้ราวหนึ่งเดือนว่าเรามีประวัติในการใช้ยาหรือเปล่า
สมมุติว่าถ้ามีก็ไม่ได้แปลว่า
ณวันที่เกิดเหตุที่ด่านนั้นจะต้องมี

แต่เอาล่ะอาจจะเพิ่มน้ำหนักไปฝั่งของตำรวจมากขึ้น
ทีนี้ในส่วนของวันที่เกิดเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นถ้าเอาตามกล้องหน้ารถที่เราติดเอาไว้
มันราวๆสักประมาณตีสองเนาะ ครับ

แล้วมีหลักฐานอะไรอีกก็จะมีกล้องวงจรปิดที่รถ

ลายนิ้วมืออะไรบนไอ้หลอดที่มันมียาเนี่ย

นี่ก็คือเขาก็ควบคุมตัวผมไป

ใช่ไหมไปขังแล้วก็คือรายละเอียดต่างก็คือมันมีแจ้งเหตุอย่างเดียวว่าเออ

แต่ไม่มีวัตถุประสงค์ว่าครอบครองไว้เสพหรือว่าครอบครองไว้จำหน่าย

ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมน่าจะได้ได้เห็นรายละเอียดของข่าวนี้แล้วนะคะ

คือเหตุเกิดที่ด่านใช่ไหมคะ
ซึ่งด่านแห่งนี้เนี่ยตัวคุณโสพลอะ
เห็นบ่อยไหมเจอบ่อยไหมที่เราขับรถทำงานของเราอยู่
อ่าคือไม่ไม่เคยเจอด้วยตัวเอง แต่ถ้าหากว่าเราคือผมชอบดูในโลก อ่า
โซเชียลใช่ไหมก็ในทีมรถบรรทุกเนี่ยที่
ทีมรถบรรทุกด้วยกันนี่ก็ก็จะบอกว่าเออเจอแบบนั้นเจอแบบนี้
แต่ส่วนใหญ่ก็คือข่าวก็คือจะอยู่ที่สามร้อยยอด ผมก็คือด้วยความที่ว่าไม่ อ่า
ไม่เคยเจอด้วยตัวเองใช่ไหม แต่ก็ระมัดระวังนะระมัด
ระมัดระวังก็คือพอผมมาถึงด่านตรงนั้นน่ะ
ผมมาถึงด่านตรงนั้นจะระมัดระวังเป็นพิเศษ ก็คือจะมาตอนช่วงที่อ่า
ไม่ดึกนักก็คือจะมีจราจรยังค่อนข้างจะ หลากหลายอยู่ยังยังยังหนาแน่นอยู่ อ่า
แต่ถ้าหากว่าถ้าถ้าดึกก็จะเจอแบบเนี้ย อืม คือคือคือครั้งนี้
ครั้งครั้งครั้งนี้คือผมค่อนข้างจะมาดึกที่สุด ตอนนี้ว่าขับรถผ่านด่านเนี้ย
คุณคุณโสพลขับรถขับรถเนี่ยคันนี้ขับรถกับบริษัทที่เราทำงานอยู่ปัจจุบันเนี้ย
ขับมากี่ปีแล้วคะ สี่ปี สี่ปีนี้ผ่านตรงด่านตรงเนี้ย อ่าสี่ปีแล้ว ครับ
ของพื้นที่โรงพักสามร้อยยอดเนี่ย ผ่านประจำไหมคะ อ่า ประจำครับ
แล้วโดนเรียกตรวจแบบเนี้ยประจำไหมคะ อ่า อ่าไม่ถึงกับประจำ
นานนานครั้ง นานนานครั้งคือคือจริงจริงเขาเป็นด่านเขาเป็นด่านตรวจอะไรคะ
ด่านที่ตั้ง เป็นด่านตรวจถาวรนะครับเป็นด่านตรวจ ที่ว่ามีใบอนุญาต อ่าอ่า
ด่านตรวจแบบปราบปรามยาเสพติดอะไรแบบนี้น่าจะเป็นลักษณะ ทีนี้
ในครั้งอื่นอื่นที่คือที่บอกว่านานโดนทีเนี่ยนะคะ
คือแปลว่าก็รู้เวลาขับผ่านก็จะเห็นว่านี่มีด่านอยู่ตรงนี้
ครับ ใช่ไหมคะ แล้วครั้งอื่นอื่นเนี่ยเคยเคยถูกเรียกลงไปไหม
ก็เคยถูก อ่าอยู่หลายครั้งไหม หลายครั้งครับแต่ว่ามีคลิปอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม ที่ ฉันถาม อ่า อ่า คลิปที่ว่า ที่ว่าครั้งก่อนที่ นู้นนั่นนะ
ครั้งก่อนที่โดนเรียกก็เคยมี แล้วก็ ผมก็ได้ถ่ายคลิปด้วยโทรศัพท์ไว้ก็เคยมี อืม
ครั้งที่ แล้วครั้งนี้ครั้งนั้นมีปัญหาอะไรป่ะคะ ไม่มีปัญหาอะไร
ก็ไม่ได้อ๋อคือถ่ายไว้เผื่อเฉยครับทีนี้ที่ที่บอกว่าว่า
ว่าเจอเจอหลายครั้งแล้วเนี่ยแล้วก็โดนเรียกลงไปหลายครั้งแล้วเนี่ย
คุ้นหน้ากันไหม อ่าคือคือเห็นแล้วแบบอ๋อ ก็พอคุ้นหน้ากัน
พี่เขาวิ่งเส้นนี้ประจำส่วนเราก็อ้อพี่เขาอยู่ด่านนี้แหละแบบ
คือคุ้นกันขนาดนี้ไหม อ่าอืมก็พูดง่ายๆว่าพอจำหน้ากันได้
โดยเฉพาะผมนี่เจ้าหน้าที่จำหน้าได้ง่ายกว่าคนอื่น
ทำไมอะ เพราะว่าผ่านด่านนั้นเนี่ย
คนอื่นเขาจะหยอดบ้างยี่สิบสามสิบบาท แหมแหม แล้วยังไง
แล้วเรายังไง แล้วเชื่อไหมก็คือผมเนี่ยก็
พอตำรวจมาเคาะประตูเนี่ยแล้วแบบมือนี่ผมก็มองอะไร
นี่คือลักษณะของผมคือผมไม่ให้ อ่า เอาเอาเล่าประกอบเฉยๆเนาะ
เออเล่าประกอบเล่าประกอบ คือจะบอกว่าคือมันมีความคุ้น นอกประเด็น
เคยคุ้นหน้ากันอยู่ อ่าคุ้นหน้ากันอยู่ใช่ไหมคะ ครับ
แล้วคืนที่เกิดเหตุคือวันที่สิบสามเนี่ยนะคะ
คือมันขึ้นวันที่สิบสามนะคะประมาณตีสองกว่าเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เคยคุ้นหน้ากันมาก่อนไหม คนที่สองนะครับ
คือคุ้นหน้ากันมากมองตากันไม่ถูกโฉลก
เราไม่ถูกฉลกเขาแล้วเขาไม่ถูกฉลกเรา คือ ทั้งผมทั้งเขาแหละ
ยังไงล่ะอะไรทำไมเรารู้สึกอย่างนั้นล่ะคะ
ก็คือเขาเห็นหน้าผมปั๊บเนี่ยเขาเขารู้อยู่แล้วว่า
ไอ้นี่มันไม่ให้กูแน่นอน อืม เดี๋ยวสักวันหนึ่ง อืม
กูต้องเอามันให้ได้แล้วเนี้ย เขาเขาก็ คิดในใจ คิด เองคิดเองคิด คิดในใจ คิดในใจ ไม่ไม่อันนี้อันนี้เราคิดเองเนาะ อันนี้ เราอันนี้อันนี้เรารู้สึกอันนี้เรารู้สึก
เรารู้สึก แม่ แม่แม่ อ่าเรารู้สึก เรารู้สึก อันนี้ออก รายการออกรายการคิดในใจไง คือคือคือเหมือนว่าไม่ถูกโฉลกกันอะไรแบบนี้นะ ครับอ่าอันนี้เรารู้สึกใช่ไหม
ทีนี้วันนั้นเนี่ยนะคะตอนที่คือเรามาดูกล้องที่รถเนี่ยทีหลังเนี่ยนะคะ
ทีนี้เท่าที่ช่วยกันดูเนี่ยถ้านะถ้าถ้าเราคิดว่าเขายัดยา
เอายาไปวางเพื่อจะจับกลุ่มเราเนี่ยนะถ้าเราคิดว่าเป็นอย่างนั้น
จังหวะไหนอะ คุณผู้ชม ได้เห็นใช่ไหมคะ ก็
กล้องวงจรปิดมันมันเป็นหลักฐานในคดีอยู่แล้วแล้วก็ออกมาเป็นข่าวอยู่แล้วนะคะ
คิดว่าจังหวะไหนคะเราเราทีมงานเราก็นั่งดูนะมันแหมก้ำกึ่งกึ่ง
บอกไม่ถูกว่าจะสงสัยจังหวะไหนคะ อ่าต้องเรื่องนี้ต้องให้ ทนายวรกรยังไง
คือลองดูนะฮะคลิปแรกเนี่ยคนแรกเข้าไปเนี่ยก็ไปล้วงตรงนั้นแหละ
ตรงที่ว่ามียา ก็ไปค้นไปล้วงไปแคะไปแงะอยู่ตรงนั้นน่ะ
คนแรกอะท่านลองดูอะอะลองเปิดดูด้วยอะคนแรกเนี่ย
ก็ล้วงก็แคะแล้วก็เอามือไปล้วงตรงนั้นตั้งนาน เนี่ย อ่า
คนเนี้ยคนเข้ามาคนแรกอ่าลองดูเนี่ยเขาก็ดูตรงนั้นน่ะนะ
นะนะนะเดี๋ยวเขาดูตรงนั้นอะ อะ นะ เขาไปล้วงไปแค่
ตรงนั้นเขาก็ยังไม่เห็นถ้ามันมีมันต้องเห็นแล้ว
เพราะมันวางอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเขาเลือกไปค้นไป
ตรงนั้นจริงจริงเป็นที่วางอะไรคะ คุณสม วางอะไรที่วางอะไร
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่ที่เจยาเนี่ย
ตรงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขียนอะ มันมันมันมันเป็นช่องว่าง
ระหว่างอ่า กระปุกเบรก ส่วนใหญ่ก็คือผม แล้วเราใส่ อะไรไว้
เนี่ยคนนี้ก็มาจ้องแหละคนที่สองมาจ้องคนนี้เหมือนกันมันมันมัน เป็นช่องมันเป็นช่องเล็กๆมันเป็นช่องเล็ก
ส่วนใหญ่ผมก็จะตั้งอ่าป๋องกาแฟแก้วน้ำ อ่าก็แค่นั้น อ่า
นั่นตรงตรงที่เขียนอะคิดว่า ตรงที่เขียนนั้นไม่มีอะไร
เป็นช่อง แต่เป็นช่องใส่ของใช่ไหมคะอ่า เป็นช่อง
มันมันไม่ได้เป็นช่องใส่ของ คือมันเป็นช่องแบบแบบนี้อ่า
เบรกมือใช่ไหมเบรกมือแล้วก็มันจะเป็นช่องใส่ของ
แล้วก็เลยช่องระหว่างช่องใส่ของกับอ่า เบาะที่นั่งครับ ที่นั่ง
เป็นช่องว่างไม่ใช่ ช่องเป็น ช่องว่าง อ่า ช่องว่างครับ ครับ อ่าช่องว่างช่องว่าง
เนี่ยคือเนี่ยที่เราดูนะคะที่เราปล่อยให้คุณผู้ชมได้ได้ชมกันเนี่ยนะคะ
จังหวะไหนอะ ถ้าเราบอกว่าเขา ถ้าเรากล่าวหาเขาว่ายัดยาตรงจังหวะไหน
เราก้ำกึ่งนะ เรียนไม่ได้บอกว่าดิฉันเชื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มันเป็นข้อ สงสัย
อ่าแต่ มันเป็นข้อสงสัยนะ ทำไมคนแรกมามันต้องเห็นแล้ว
ถ้าจะว่ามียาน่ะ ถ้าไปขึ้นศาลศาลก็ยกอย่างเงี้ย
เพราะคนแรกขึ้นมาถามว่าคุณคุณได้ดูตรงนี้ไหมดูเห็นไหมไม่เห็น
คนสองขึ้นมาปั๊บมาดูอีกตรงเนี้ย อ่าก็บอกว่ายังไม่เห็นใช่ไหมตอนนั้น อืม
ไม่เห็น แต่พอคุณไปเกาหัวคุณไปลูบคางลูบอะไรคุณกำมือปั๊บ
คุณเจอเลย หมายความยังไง ทีนี้เนี่ยนะคะลักษณะเนี่ยอย่างที่ดิฉันบอกคือ
จะว่าไปจังหวะที่ว่านี้อาจตั้งข้อสงสัยได้ ว่าทำไมทำไมนายแรกขึ้นไปไม่พบ ใช่
ใช่ที่สองขึ้นไปแล้วพบแต่มันก็ไม่สามารถจะบอกซ้ายหรือขวาได้ชัดเจนนะ
ใช่ไหมคะไม่สามารถบอกได้ว่ายัดไม่ยัดเจอเองหรือไม่เจอเอง
คือแต่ทีนี้ถ้ารักษณะแบบนี้จริงเนี่ยมันจะยกประโยชน์ให้กับจำเลย
ความหมายทนายวรกรคืออย่างนั้นถูกไหมอ่าคือยังไม่ได้บอกคือ ภาพยังไม่ได้บอกว่านั่นไง
ยัดตอนนั้นใช่ไหมภาพไม่ได้บอก อ่า มันไม่ชัดขนาดนั้น
แต่มันมีข้อพิรุษสงสัยเห็นว่าทำไมคุณตรวจทีแรกมันต้องเจอ
เพราะว่ามันวางอยู่คุณก็เห็นอยู่มันวางอยู่อะ มันก็ชัดเจน
คนเราก็ตาดีไม่เหมือนกันแล้วดิฉันก็ไม่ทราบแม่
แต่ทีนี้ในแง่ของคดีเนี่ยนะคะคือคือเราเนี่ยถกเถียงกันได้
เรามีความ เห็นได้แต่ว่า ไม่ แต่ดิฉันกำลังจะบอกว่าไม่ คนที่ ว่าคนที่ไป เห็นยา
คือแต่ในคดีอย่างเงี้ยถ้ามันไม่บอกชัดเจนเนี่ยอืม
มันน่าจะยกประโยชน์ให้กับผู้ถูกกล่าวหาเรียนเข้าใจถูกไหม ใช่
แต่เอาใหม่ ทีนี้กล้องเนี้ยตำรวจเขาอาจจะบอกก็ได้ว่ามุมเนี้ย
มันไม่ได้เห็นเหมือนที่ตำรวจเห็นนะป่ะ ตอนสู้คดีกัน มันชัดเจนอย่างเงี้ย
ชัดเจน จะไปเรียกยังไงถามก่อน จะจะใช้ข้อไหนคะคือยกประโยชน์ให้จำเลย
หรือจะใช้ข้อว่าวิธีปฏิบัติผิดกฎหมาย อ่า คุณดูเนี่ยคนที่สองเนี่ยนะ อ่า
เนี่ยคนที่สองเนี่ยเขาเขาเขามาเขาก็ลื้อ ลื้อเนี่ยเขาก็มาลื้อมาค้นมาแคะเนี่ย
มาลืมมาคนมาแคะเหมือนเดิม อ่า อ่าเขาก็ยังทีแรกเขาไม่เจอนะ
แต่พอเขาไปไปจับคางจับคออะไรเสร็จแล้วเขาก็กำมือมาแล้วแล้วก็มาเจอ อืม
ถามว่าเฮ้ย คุณก็ลื้อทีแรกคุณก็ยังไม่เจอเลย
คุณมาส่งจนกระทั่งมาครั้งที่สองคุณถึงเจอหมายความยังไง อืม อืม
เดี๋ยวพักสักครู่ภาพนี้เดี๋ยวยังอยู่ เดี๋ยวจะมาถามคุณโสพลนั่นแหละ
จังหวะที่เราอยู่คุณโสพลอยู่จังหวะด้านเดียวกับตำรวจ อ่า ครับ
ถ้าเราคิดว่าเราไม่ผิดแล้วเราคิดขนาดที่ว่าเราถูกกันแกล้ง
คำถามก็คือว่าจังหวะที่เราขึ้นไปแล้วอยู่ฝากเดียวกับตำรวจเราเห็นอะไรบ้าง
เพราะกล้องมันอยู่คนละฝากอย่างกล้องเนี่ยบอกไม่ได้นะคะ
ถ้าเราเอาแบบเป็นธรรมนะก็บอกไม่ได้ซ้ายขวาซะทีเดียวนะ
แต่อาจจะพูดได้ว่าเอ๊ะทำไมคนแรกขึ้นไปโดยไม่มีตัวคุณโสพลไปด้วย
อันนี้อาจจะค้านกันได้แต่เราไม่เห็นจังหวะที่บอกว่าเขายัดยานะสักครู่ค่ะ
ก่อนเข้ารายการนะคะทางทีมงานได้ติดต่อทางผู้บังคับการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการสอบก็เลยจะยังไม่ให้ข้อมูลนะคะ
แล้วเราก็เลยขอท่านว่าเอ๊ะถ้าเป็นผู้กำกับในพื้นที่
เราก็ยังไปขอท่านอีกนะคะถ้าเป็นผู้กำกับสภสามร้อยยอดเลยได้ไหมนะคะ
ที่จะให้สัมภาษณ์ท่านก็บอกว่าตอนนี้ไม่น่าจะมีใครพูดก็รอให้ตำรวจทำงานอยู่
ก็เข้าใจได้ค่ะเข้าใจได้แต่ทีนี้ในส่วนของผลสอบที่จะออกมาสัปดาห์หน้า
ไม่แน่ใจนะคะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ว่าที่คุยกันมาทั้งหมด
คุณโสพลมั่นใจ ไม่ว่าจะด่านไหนไม่ได้หมายถึงด่านอย่างนั้นนะคะ มั่นใจครับ
ไม่ว่าจะด่านไหนว่าจะตรวจปัสสาวะผ่านไปแล้วใช่ไหมคะตรวจดีเอนเอจากผม
ก็น่าจะผ่านใช่ไหม อ่าเช็คประวัติก็ผ่านใช่ไหม ผ่านครับ ผ่าน
อ่ารอยนิ้วมือ ดี เอ็น เอ อะไรที่จะไปอยู่กับไอ้ตรงซองตรงหลอดที่มันลนยาเสพติดไว้
ผ่านไม่มี แน่นอน อ่า ตอนตอนที่ตำรวจนายแรกขึ้นไป ตอนนั้นคุณสมพลทำอะไรอยู่คะ
ตอนแรกตอนที่นายได้ขึ้นไปนี่คือมีการพูดจาหลอกล่อหรือยังไงก็ไม่ทราบ
แต่คือให้ผมไปด้านท้ายรถนั่นก็คือบอกว่าไฟไฟท้ายเสีย อ่า
ไฟสองป้ายใส่ไฟสองป้ายท้ายรถเสีย ไม่ติด ลองไปดูซิ อ่า อ่า
ใช่ไหมผมก็ไม่ได้เอกใจอะไรผมก็เออเดินไปดู
ก็เดินไปดู อ้าวไฟหรี่ไม่เปิดมันจะติดได้ไง อ่าผมก็ ไอตอนที่ว่า อ่า
พอผมไปดูว่าเออไฟไฟไฟไฟหรี่ไม่ไม่เปิดมันจะติดได้ไง
ผมก็เดินย้อนกลับมา ก็เพื่อที่จะเปิดไฟรี
ก็ผมเดินย้อนกลับมาเร็วนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าทำไมมันกลุ่มรุมแบบนี้
แล้วมีการหลอกล่อแบบนี้ เพราะว่า พอดูไฟท้ายแล้วไม่ติด
เพราะไฟหรี่ก็ไม่ติด ก็ผมว่าเอ้าทำไมคนนั้นขึ้นไปยืนอยู่บนรถผม
ตอนคือเอกใจจะบอกว่าเห็นว่านายแรกขึ้นไปตอนที่เดินกลับมา
คือแปลว่าเขาอยู่บนรถแล้ว ใช่ไหมคะอ่าแต่ยังยังยังไม่ขึ้นไปเต็ม
ยังไม่ขึ้นเต็ม ตัวใช่ไหมไปยืนอยู่ บนไอ้บันไดรถอยู่ อืม อืมอ๋อ
ใช่ไหมผมก็เอกใจแล้วก็เดินไปเปิดไฟหรี่ใช่ไหม
เดินเดินเปิดไฟหรี่แล้วก็ บอกบอกตำรวจคนนั้นว่า มากลับมาดูเลย
มาดูได้เลยเนี่ย ให้มาดูไฟ แต่ เราเรา ให้มาดูไฟ อ่า มีปัญหากับไฟให้มาดูไฟ
ระหว่างที่ว่าผม เรียกกับตำรวจคนนั้นว่าไปดูไฟ
ไปยืนยันได้ว่าเออไฟไฟป้ายท้ายมันติดใช่ไหม อืม
แต่ในระหว่างนั้นคือผมไม่รู้แล้วว่า คนที่หนึ่งขึ้นไปเต็มตัว
อ่าแล้วก็เหตุการณ์เหมือนในนั้นครับเพราะว่าผม
ไม่ได้เห็นว่าตอนนั้นอะ จังหวะนายที่สองใช่ไหมคะ
ที่เป็นคนค้นแล้วเจอ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณโสพลได้ ครับ
ได้ยืนอยู่อยู่ด้วยยืนอยู่บนไดรถนะนะ ครับ
อยู่ด้านเดียวกันครับ ซองยามันอยู่ตรงไหน ซองยามันอยู่
ไม่ได้เรียกว่าซองหรอกไอ้ตัวหลอดที่มันบรรจุยาค่ะ
ตรงไหนคะ มันอยู่ตรงตรงข้าง ขาข้างขานะข้างขา
เบาะเบาะกลางนะครับคือถ้าหากว่ามานั่งบน ที่นั่งคนขับนะ
ตำแหน่งคนขับมองดูแบบนี้ก็เห็นแล้วเห็นชัดเจนมันเป็นช่องทะลุลงไปให้เห็น
ใช่ไหม ไม่คือมองแบบนี้คือคือมันระดับเดียวกันนะครับ
มันมันระดับเดียวกัน อ๋ออ๋ออ๋อคือมาอยู่บนเบาะ ไม่มันอยู่ขานะครับ
ตรงขาครับ ตรงขาแต่มองแล้วเห็นเลย คือมันเป็นช่องลงไป ครับมอง
มันไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีอะไรปิดไม่ได้มีอะไรขวาง
ไม่ได้มีอะไรทับมองปุ๊บต้องเห็นเห็นใช่ไหมคะครับ
ลึกไหม ไม่ลึกนะครับเพราะว่ามันก็ลึกระดับที่ว่า
ผ้ากันความร้อนมันหนาขนาดนี้ เนี่ยกับกับขาที่ตั้งอยู่
แล้วเม็ดก็ตั้งอยู่แบบเนี้ย วางนอนหรือวางตั้ง วางนอน วางนอน
เอางี้ สมมุตินายแรกขึ้นไปอะตรงนั้นเห็นไหม
เห็นเลยครับที่ที่นายแรกขึ้นไปแล้วก็จับจับนั่นก็คือเห็นเลย อ่า
ถ้านายแรกขึ้นต้องเห็น ครับเห็น สงสัยตั้งแต่ตอนนั้นไหมคะ
ทำไมมาเจอนายที่สอง อ่า ตอนมาดูคลิปแล้วก็เริ่มสงสัยเหมือนกันว่า
ใครกันแน่ที่วาง แต่คนแรกนี่คือสังเกตได้เลยว่าอ่า ทีนี้
คนแรกนี้จะถามผมว่ามีกล้องไหม พอผมบอกว่ามีกล้องนะ
เขาก็โอเอโอเอโอเอไม่คือเป็นการลังเลใจนะ
ดูดูนะผมดูในฐานะแบบนั้นนะคือว่าเป็นการลังเลใจ อืม
ก็ ตำรวจคนนั้นก็ตำรวจคนแรกก็ลง ก่อนลงก็ว่าหันไปนั่งคุยกับผมก่อน
เฮ้ย เสพมากี่วันแล้วหนุ่มนะผมบอกผมยืนยันว่าผมไม่เคยยุ่งเรื่องแบบเนี้ยแหม คือพยายามที่ว่าใช้จิตวิทยาข่มขู่ผมไม่ได้อะคือในลักษณะเลยนะครับ ผมก็เลยฟังมันมีอะไร มันผิดสังเกตแล้วมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนคืนนี้
แต่ผมก็มั่นใจว่าคือผมบริสุทธิ์ผมไม่เคยเสพมาก่อน ถ้า
ทำอะไรผิดนั้นถ้าทำอะไรพิเรนพิเรนนะกล้องมี
เนี่ยนี่คือคือคือความสงสัยของผมว่า

คือคือตอนที่นายที่สองขึ้นไปตรวจแล้วเจอยาเนี่ยนะคะ

ครับ ก็ดีบทสนทนาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ

พอลงจากรถไปทั้งคู่แล้วเนี่ย
กระบวนการมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างบทสนทนา
พอว่าคือได้ของกลางร้อยแล้วนะก็ ก่อนลงก็บอกว่า
เฮ้ย ไปจอดรถข้างหน้าเรียบร้อยไป แล้วค่อยมาคุยกัน
อันนี้ก็คือเป็นรหัสรหัสหนึ่งของระหว่างคนรถกับ เจ้าหน้าที่

ตำรวจไปเจอ

เขาต้องควบคุมตัวโดยการที่ว่า
หรือก็ให้เจ้าหน้าที่ไปจอดในโรงพัก
ก็ต้องควบคุมตัวคนไปแต่นี่คือไม่ใช่ไงใช่ไหม

ว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน ทีนี้เนี่ยนะคะตอน
ตอนที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นทั้งหมดแล้วเนี่ยได้ติดต่อไปที่บ้าน เลยหรือเปล่าหรือยังไงกัน
ไม่ได้ติดต่อไปที่บ้านครับเพราะว่ามันดึก
โอ้โหใจเย็นมากเลย แล้วทางทางบ้านรู้เมื่อไหร่คะคุณผ่องพันธ์ อ๋อวันที่สิบสามตอนเที่ยงค่ะ
แฟนตำรวจอนุญาตให้โทรศัพท์เพราะว่าเพราะว่าโทรศัพท์ตำรวจยึดไว้
เขาบอกว่าพี่นะโดนคดีโดนจับอยู่ที่นี่นะคุยนานมากไม่ได้ตำรวจให้โทรแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเตรียมเงินมาประกันเตรียมโฉนดที่ดินมานะแล้วก็พรุ่งนี้เขาจะส่งสารว่าอย่างนี้
แล้วสงสารที่ไหนก็เดี๋ยวพี่โทรกลับอีกทีนะอ่าทิ้งท้ายไว้แค่นี้
หนูก็มาคิด อ้าวอยู่สามร้อยยอดจังหวัดประจวบ ถ้าสงสารก็จังหวัดประจวบ
เสร็จแล้วกดมีตำรวจรับสวัสดีครับสพสามร้อยยอดอ่าขอคุยกับผู้ต้องหาที่โดนจับเมื่อคืนนะคะ
คุยไม่ได้ครับหมดเวลาคุยอะไรอย่างนี้
ก็ว่าสอบถามเรื่องอะไรอ๋ออยากทราบว่าเนี่ยโดนจับอย่างนี้ จะไปประกันตัวที่ศาล
ต้องใช้อะไรบ้างคะพอดีหนูคุยไม่ทันรู้เรื่องอย่างนี้
เพราะว่าก็ไม่เยอะหรอกว่าอย่างนี้
โฉนดที่ดินหนูก็ไม่มีต้องไปยืมญาติมากว่าจะมาส่งถึงหนู
แฟนหนูก็คงจะติดคุกไปแล้วเพราะเขามีเวลาจำกัดแค่วันที่สิบสี่ไม่เกินเที่ยง
เสร็จแล้วอ้าวถ้าเป็นเงินถ้าเป็นเงินก็ก็ไม่กี่หมื่นเขาอย่างนี้นะ
ไม่กี่หมื่นหนูก็เตรียมไปหมื่นนึงยืมยืมน้องสาวแฟนยืมน้องสาวแฟน
เขาโอนมาให้ ก็เลย เอ่อแล้วก็ นึกอีกทีนึงอะ โทรไปที่ร้อยเวร
อยากรู้ว่าอะไรอะไรคือแบบว่าเป็นยังไงถึงถึงแฟนหนูได้โดนจับ
คดียาบ้านี้เพราะเราก็มั่นใจว่าแฟนเราไม่เคยเล่น

ก็โทรมาบอกเท่าที่คุณสุพลเล่าให้ฟัง
ค่ะ เอาอย่างนี้นั้นแวบแวบแรก มั่นใจเลยเหรอหรือแบบเอ๊ะ เอ๊ะมีเอ๊ะไหมฮะ
คือหรือมั่นใจเลยว่าพี่เขาไม่เกี่ยวแน่แน่ใช่ค่ะหนูมั่นใจเลยค่ะ
ก็เลยโทรไปที่สพว่าร้อยเวรที่ดูแลคดีอะค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
แฟนคุณน่ะมียาบ้าไว้ในครอบครองว่าอย่างนี้นะกี่เม็ดคะหนึ่งเม็ด
ว่าอย่างนี้นะหนึ่งเม็ดอ้าวแล้วแล้วอย่างนี้ต้องแล้วเขาไม่ค่อยไม่ยุ่งนะ
ไม่ไม่มีเสพอะไรอย่างนี้นะคะก็ก็ก็ขณะที่ตรวจอะตรวจรถอะ
แฟนคุณก็อยู่นะครับตำรวจไม่ได้แกล้งนะครับ เขาว่าอย่างนี้นะคะ
ตำรวจไม่ได้แกล้งนะครับ เราก็ยังถามตำรวจไม่ได้ หนูก็ถามเขาเป็นตรงหนู
คนเป็นคนพูดแบบตรงอะค่ะตำรวจไม่ได้ยัดยาเหรอคะหนูแค่
ใหญ่เล่นไม่นะขนาดที่ตัวเขาก็ยืนมองอยู่เขาว่าอย่างนี้นะคะ
อ่าแล้วแล้วอย่างนี้พี่ว่าหนูขอคำปรึกษาแล้วค่ะหนูจะทำยังไงคะเนี่ย
มีรับสารภาพกับ ปฏิเสธ แต่แล้วพี่ว่าคนจะทำยังไงคะ
ควรจะรับสารภาพนะเพราะว่าถ้าคุณไม่รับสารภาพอะ ปฏิเสธเดี๋ยวเขาก็จะไปถามว่า
ยานี้มาจากไหนเขาจะถามอย่างนี้เขาบอกหนูให้คำแนะนำอย่างนี้
ยามาจากไหนรถนี้ใครขับอะไรนู่นนี่นั่นแล้วมันจะยาวกว่าคดีจะเสร็จ
แฟนน้องก็ต้องติดคุกยาวอ่าเอาแล้วพี่สรุปว่าพี่จะให้แฟนหนูรับสารภาพใช่ไหมคะ
ใช่รับสารภาพก็แค่ปรับอะไรประมาณนี้อ่าค่ะหนูค่ะแล้วเอาสรุปว่าไปส่งแฟนหนูศาลไหนคะ
สารหัวหินเอ้าแล้วอยู่จังหวัดประจวบมันก็ต้องส่งประจวบสิคะอ๋อก็แยกการทำงานกัน
อยู่ที่ไปส่งหัวหินว่าอย่างงี้แล้วก็ อ่าพอคุยเสร็จรู้เรื่องใช่ไหมคะ
หนูก็เตรียมเลยล่ะค่ะเงินหนึ่งหมื่นเราต้องมีเสร็จแล้วเราจะไปไปยังไงให้ให้ทัน
เพื่อจะประกันสามีเราออกมาให้ทันเพราะไม่ไม่ทันเนี่ยติดคุก นี่ฉันตัดมาตรงที่มาดำเนินการเลยค่ะ
ตกลงว่าตอนไปคุยกันที่หน้างานเนี่ย คุยกันแล้วตำรวจหรือว่ามีใครแนะนำหรือเรื่องมันเกิดยังไงขึ้นบ้างคะ
คุยทางโทรศัพท์ ที่ที่ศาลใช่ไหมคะ ไม่ค่ะพอไปถึงแล้วเนี่ย ใช่ค่ะ
ร้อยเวรที่มาส่งเขาก็นั่งตรงตรงศาลนั่นแหละค่ะ
แล้วก็มีคนเอาสำเนาที่เก็บไว้แบบว่าไปยื่นประชาสัมพันธ์ว่าเราจะมาติดต่อ
เคสนี้ใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่ศาลก็บอกว่าเออเนี่ยเสียค่าปรับหนึ่งหมื่นทำเรื่อง
แล้วก็ ค่าประกันค่าประกันเสียหนึ่งหมื่นบาทค่ะที่ศาล ค่าประกันค่าประกันค่าประกัน
ตำรวจเจอตำรวจไหมคะหรือเจอเจ้าหน้าที่ของศาลเลย เจอเจ้าหน้าที่ของศาลเลย
ตำรวจเขาก็นั่งเฉยเฉยอืมค่ะโทษค่ะแล้วได้ได้เจอหน้ากันไหม
ตอนนั้น เขาให้เยี่ยมเวลาประมาณเที่ยงกว่าค่ะเที่ยงกว่า คือเราก็ไป
ไปถึงทันแหละใช่ไหม ทันทันค่ะทัน
ทีนี้ตอนนั้นได้คุยกันไหมหรือคุยกันในบ้านยังไงสุดท้าย
แล้วโทษนะคะเรียนใช้คำนี้สู้อะคือสู้เลยไม่ยอม

เพราะที่โทษนะคะอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ดูหมินเงินนะ
แต่ว่าเงินเนี่ยประมาณสักราวหมื่นนึงเนี่ย
คือให้มันจบไปสั้นเนี่ยจบเลยได้นะ
ที่คุยตำรวจก็คือหมายถึงไปประกันที่ศาล

ด้วยเงินจำนวนเท่านี้เนี่ยคือความหมายของเขาก็คือว่าจบเลย
ทำไมเราเลือกที่จะไม่จบเรื่อง
คือยอมพูดง่ายๆว่ายอมรับสารภาพแล้วก็

ก็มันก็ไม่มากมาย

พูดง่ายๆเลยว่าผมเสียประวัติ

ว่าการประวัติที่ว่ามียาเสพติดใช่ไหม

คือมันจะมีใบนัดนะพี่หกครั้ง
ก็เป็นประมาณเขาเรียกสามผัดอะไรเนี่ยค่ะ
เดือนครึ่งครั้งที่หกนี่แหละเรา

สารจะคืนเงินประกันเราและเราเสียค่าปรับ

แต่ถ้าคุณไม่มีเงินมาประกันวันนั้น

คืออยากขยักประกันใช่ไหมคะประกันตัวไปก่อน

ทีนี้ความหมายของคุณโสพลก็คือว่า
ไม่ได้หรอกเพราะมันมีประวัติอยู่

ก็คือผมได้ก่อนก่อนก่อนหน้านั้น

ถ้าหากว่าใครมีคดียาเสพติดใช่ไหม

สามารถที่พิสูจน์ตัวเองว่า

พิจารณาอีกทีว่ารับ

ผมก็พูดง่ายว่าคนอาชีพขับรถใช่ไหม

มันก็ยากพอสมควร
ที่จะไปต่อ ใบขับขี่

มาทีนี้ พอตกงานมาทีนี้ เนี่ยตกงาน

ก็ช่วงจังหวะนี้คิดในใจว่าอะไรวะ

รับผิดชอบกับการกระทำครั้งนี้

กลั่นแกล้งประชาชนหรือไม่

ได้รับความเป็นธรรมอย่างไร

เลือกแบบนี้นะคะ เลือก แบบนี้ซึ่งเส้นทางไม่ได้ง่ายเลือก แบบนี้

นะคะแล้วก็สิ่งที่ทางคุณผ่องพันธ์ห่วงอีกอย่าง
ก็คือว่าตอนนี้อาจจะมีคนหวังดีเยอะ

คุณผ่องพันธ์บอกว่าคือตอนนี้ยังไม่ต้อง

แล้วเดี๋ยวดูเส้นทางว่ามันจะยากไหมที่บอก
ก็ลองสู้ดูสักตั้งว่ามันจะเป็นยังไง

คุณผู้ชมคะอย่างที่ลูกสาวก็ให้ข่าว
บอกว่าหลังจากที่มีการโพสต์คลิป
แล้วก็ลงเรื่องของคุณพ่อ

ทีนี้ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ย

เพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ จากสภสามร้อยยอดไม่มี ไม่มี นะคะ ไม่มีค่ะ

การสู้เนี่ยแน่นอนคนไทยก็ว่ากันตรงไปตรงมา

กังวลว่าคือประชาชนเขา

ช่วยสู้คดีแต่ว่าขอบคุณนะคะทุกคนที่ว่า เห็นใจพวกเรานะคะ

ที่จะช่วยเหลือเราขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
เราสู้มาอย่างนี้ก็คือไม่ไม่ได้หวังผลตรงนั้น

ว่ามาทวงความยุติธรรม
แล้วก็สำหรับเงินที่จะแบบว่าที่ท่านจะบริจาคให้เราสู้คดีอะไรอย่างนี้
ตอนนี้หน่วยงานราชการเขาได้มาช่วยแล้วนะคะ

ยุติธรรม เอาแค่บริษัทนะ

รับเขาทำงานก่อนดีกว่าช่วย ชีวิตครอบครัวเขา อ่า แล้วพอ เขาโทรมาคุยยัง

ก็โอเคยินดีด้วยนะ
มาถึงนี้ก็พิสูจน์ตัวเองได้
ถ้ายังไงก็อยู่ระหว่างคดีก็ มาทำงานกับ ท่านก่อนก็ได้

ท่านเชื่อแล้วว่าเราบริสุทธิ์อ่าอะไรประมาณนั้น ท่านท่านได้
เห็นการที่ว่าผมมาที่สำนักนายก

ตั้งแต่โดนวันที่สองก็คือแ ทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยครับ มึนมา เลยค่ะ โทรไหม

ใช้หมดไปไม่มีเงินฝาก จริงคำถามเรา ทีนี้หลังจากนี้ค่ะ
ทนายวรกรต้องทำยังไงต่อ ผมได้ฝากท่านประธานคุณนิวัฒน์ที่เป็นประธานจังหวัดประธานสภาทนายจังหวัด ประธานสภาทนายความ
เอาให้เห็นว่าเนี่ย มัน ตั้งแต่คนที่แรก ก็ทำไมไม่ให้เขาร่วมค้นด้วย
ไปเลยฮะว่าต่อไปคนรถเนี่ยเรื่องรถเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะเวลานั้นอะคนขับ
คนเดียวโอ้โหตำรวจล้อมเต็มคันเลยยัดตรงไหนก็ได้ใช่ไหมอันตราย
แต่ถ้าโอเคจะค้นแสดงตัวบริสุทธิ์ ค้นตัวต่อตัวเลย อะเห็นต่อกัน
สบายใจทั้งคู่ไม่ต้องมีใครยัดยา ทีนี้หลังจากนี้ก็คือว่า
อาจจะต้องรอทางตำรวจที่เขาตั้งคณะกรรมการสอบนะคะสัปดาห์หน้าวันจันทร์น่าจะทราบผลแล้ว
ก็คือจะไปหาอายการร้องขอความเป็นธรรมด้วยให้การพิจารณาคดีนี้
ตกลงเขาต้องไปไหนนะตกลงให้ไปหาสภาธนายความจังหวัดหรือให้ไปหาอัยการจังหวัด
ทั้งหมดเลยที่พูดมาเนี่ยคือวันอังคารนัดไว้แล้ววันอังคารที่จะถึงเนี่ย
คือสิบโมงเช้าเนี่ยให้ไปพบกันที่สถานีตำรวจ
แล้วก็พาไปให้การเพราะคลิปเนี่ยสำคัญ
ทีนี้ ดิฉันถามแบบนี้ค่ะคือในส่วนของคดีนะถ้าเรา
เอางี้เราเราตั้งคำถามจากความมั่นใจของคุณโสพลและคุณผ่องพันธ์ก่อนว่าคุณโสพลบริสุทธิ์

แล้วนั่นไม่ใช่ยาเสพติดของคุณโสพลแน่
คำถามคือจากประสบการณ์ทนายวรกร มันจะออกแบบไหนคะ
ถ้าถ้านะถ้ามันพิสูจน์ว่าทางนี้บริสุทธิ์เท่ากับว่ามันชี้ว่าอีกทางเนี่ย

อันนี้ นะฮะมันต้อง มันต้อง หรือมันหรือหรือส่วนใหญ่มันจะออกแบบไหน
มันต้องดูคำพิพากษาของศาลก่อนออกยังไง
ยังไงอันนี้ต้องสู้ในศาลจบในศาล
จบที่อายการก็ได้อายการสั่งไม่ฟ้องก็ได้เรื่องนี้
ก็คือถ้าอายการสั่งไม่ฟ้องชิวกันทั้งหมดเลย
ไม่มีคำพิพากษาเนี่ย จบกันหมดทุกคนเลย

ก็คือทำให้คือทำสำนวนให้จบ แต่ว่ามีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง ให้จบ

ก็ได้ใช่ไหมคือมันออกได้หลายแบบ

ใครผิดใครถูก อ่าแต่ทีนี้ผลสอบของตำรวจเนี่ยจำเป็นต้องชี้ไหมคะทนายวรกร
ก็มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องก็ได้
ไม่หมายถึงตำรวจสอบตำรวจอะ

เพราะว่าร้องเรียนไปแล้วเนี่ยจะต้องมีความเห็นว่าสอบแล้วผลเป็นยังไงต้องแจ้งเขาด้วย
เพราะผมผมทำหนังสือไปแล้วไงอันนั้นผลสอบก็เรื่องผลสอบแต่เรื่องคดีก็เรื่องคดีมันจะ มันจะไป ไปพร้อมกันแต่จะแยกคนละสายกัน
คุยกันว่ายังไงในครอบครัวที่ต้องการที่สุดที่ออกมาสู้เรื่องนี้คือคุยกันว่าแค่ไหนเราแบบเอาละเท่านี้ละพอละ

ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ คือต้องการเท่านี้ อ่าอันนี้อันนี้ภรรยา อ๋อนี่นั่ง
คอ ตกใช่เพลียเพลียมากเพลียมาก จะหลับแล้ว กระตาห้อยแล้วค่ะ
สื่อก็อยากจะช่วยจะได้ตะเวนไปออกพี่น้องสื่อกันเนาะ ใช่ค่ะ
ยังไงใจคุณโสพล จริงๆก็คือ ก้มหน้าฟัง น้อมรับ น้อมรับ
ยังไงน้อมรับภรรยา น้อมรับว่าเมียสั่งลุยก็ลุย เมียสั่งหยุดก็หยุด
ยังสั่งหยุดก็หยุด อ่า นี่แหละ นี่ แหละจะดีตรงนี้แหละค่ะ ค่ะ
สามีนะเนาะ แล้วจริงใจนะคะใจเราคิดแค่ไหนตอนนั้นที่แบบ ค่ะ
ตั้งหลักสู้ลูกสาวด้วยเนอะ ยังไง ค่ะ นั่นคือ ที่ที่ที่ต้องสู้
คือ มันถ้าหากว่าผมไม่สู้นี่ผมแสดงความบริสุทธิ์ไม่ได้
ผมก็จะตกงานตลอดไป เนี่ย ชีวิตครอบครัวก็จะลำบาก
เรื่องค่าใช้จ่าย ในประจำเดือนใช่ไหมแต่ละแต่ละเดือน
ละเดือนเนี่ยก็คือมันมีภาระหนี้สิน อ่าใช่
แฟนทำงานคนเดียวก็คงรับภาระไม่ไหว ถ้า อ่าใช่ค่ะ
ไปทำงานแบบรับจ้างแบบแบกหามกรรมกรก็ไม่มีใครรับ
พ่อโดนอย่างนี้ต้องโดนออกจากงาน
เขาไม่ทำงานไม่ได้ไม่มีงานทำ

มันมีผลต่อการใช้ชีวิตต่อไป

นะแม่แบบเนี้ยลูกน่าเครียดไปเลยลูกนะแม่ ตัดสินใจมองคลิปเนี่ย
หลายรอบเลยหลายรอบเลยลูกเป็นเด็กก็จริงแต่ลูกก็ดูหลายรอบ
แล้วลูกสงสัยคนแรกกับคนที่สองนี่แหละ อย่างนี้เขาว่าอย่างนี้เลย
ทางบริษัท ทางนายจ้าง
บอกไหมว่ามันต้องจบถึงแค่ไหนแล้วถึงจะกลับไปทำงานได้หรือหรือเขาก็ให้เรากลับไปทำงานได้เลยตอนนี้คะ
ก็ตรงตรงนี้ก็ มีการว่า ถ้า ผมจะกลับไปทำก็ อนุญาตให้ทำ ก็ได้
เพราะว่าก็มันก็ชัดขึ้นมาแล้ว
เจ้าของบริษัทเขา ก็ต้องขอบคุณเขาด้วย

แต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่าเขามีกฎบริษัทเขาอยู่ใช่ไหมคะ
พอมันมีทันทีเขาก็ต้องปฏิบัติตามกฎ
ใช่เพราะว่ากฎระเบียบอย่างเข้มงวดของบริษัทเพราะเป็นบริษัทโลจิสติกที่มีมาตรฐาน

มีการตรวจปัสสาวะทุกเดือนหรือว่าพอเจอหน้ากันก็ตรวจกันแหละ

ครั้งเออคือคือเขาจะมีจปวิชาชีพเขาเรียก
ค่ะค่ะคือเขามีมาตรฐานของเขาอยู่คือไม่รอดมาถึงด่านนี้หรอก ครับ
ไม่รอดไปถึงด่านแล้วครับคือทางบริษัทก็จะให้ออกงานเลย
แล้วจะยึดเงินค่าประกันหนึ่งหมื่นด้วยตอนที่ว่าทำสัญญาว่าจ้าง
ทำสัญญาว่าจ้างต่อกันนั้นนะ คือเมื่อเรารับ เป็นลูกจ้างใช่ไหมเรา ค่ะ
เราเซ็นสัญญาลูกจ้างเราก็ ก่อนก่อนที่ว่าเราจะเซ็นสัญญาเราก็ต้องอ่านกฎระเบียบ ของของของบริษัทอ่า เข้าใจค่ะ
แต่ละบริษัทแล้วว่าเรารับได้ไหมถ้าเรารับได้ก็โอเคเราเซ็นสัญญาเราก็ต้องเคารพกฎระเบียบของเขา
ถามนิดนี่ถ้าผ่านด่านนั้นอีกทำตัวยังไงเนี่ย
ก็เฉยครับ คือดิฉันไม่รู้นะว่าฝน
ถ้าหากว่าโคจรมาพบกันในวันหน้าก็ลืมกันไปซะ

ถ้าหากว่าเจอหน้ากัน บ่อยๆ เพิ่งคือว่าเกิดเรื่องร้อนๆแต่ยังอยู่กันเลยนี่ก็
ถ้าเจอกันก็ไม่แน่ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น
ไม่หรอกใจเย็นๆเดี๋ยว สอบ อาจจะคลี่คลายในทางที่ดีส่วน ใจเย็น อ่า ค่ะ
คือณตอนนี้คือเรื่องก็มีทิศทางที่ดี
ไม่ว่าจะเป็นงานนะคะหรือว่าเรื่องของการสอบ
แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
คือผู้ที่ถูกกล่าวหานะตอนนี้มั่นใจในตัวเอง
บริสุทธิ์นะคะว่าไม่สามารถเอาผิดได้แน่เพราะไม่ได้ทำคือมั่นใจ
แต่ทีนี้อย่าลืมว่าก็ต้องรอการสอบอีก
ตอนนี้เราพูดได้แต่อีกฝากหนึ่งเขายังทำงานต่อไปนะ อ่า ใช่

ยังไงเบื้องต้นวันนี้ขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์มาเล่าให้ฟังนะคะ

อีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ